นี่เป็นนโยบายที่เราได้คุยกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
รวมทั้งเป็นสิ่งที่รัฐบาลกำลังช่วยเหลืออยู่

รวมทั้งมีแผนในการปรับลดพื้นที่การปลูกข้าว
และวันนี้เรามาคุยกันให้รู้ว่าความจริงของทางออกของชาวนา

ขอบคุณคุณทัศนัยนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ

วันนี้เราเชิญสามท่านมาคุยกันที่ฉันต้องพูดแบบเร็วหน่อย
เพราะว่าทั้งสามท่านมีข้อมูลเป็นกระทักเลยนะคะ

ท่านแรกค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ก็คือคุณจินตนาชัยยวรรณการ
ถัดมาค่ะนายกสมาคมเครือข่ายชาวนาไทยนะคะ
นายกระวีรุ่งเรืองอยู่ประจำกับเราตลอดสัปดาห์เลยนะคะ
แล้วก็อาจารย์นิพนธ์ภัวพงศกร
คนที่เรารอมาตั้งนานแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องให้อาจารย์นิพนธ์ก่อนอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ
เพราะอาจารย์เปิดเรื่องข้าวไว้ ในวิจัย
ถามอาจารย์แบบนี้เลยเพราะว่าอาจารย์ไม่อยู่นะช่วงต้นสัปดาห์
เอาอย่างนี้ค่ะอาจารย์มาถูกทางแล้วถูกไหม
สำหรับนโยบายที่ออกมาสองรอบนี้สองสัปดาห์ของรัฐบาล
ส่วนผมผมอยากจะเน้นว่าส่วนที่มาถูกทางอย่างยิ่ง
คือส่วนที่ช่วยเหลือชาวนาต่อไร่
ถึงแม้ว่าจะไปบอกว่าเป็นต่อตันก็ตามนะฮะ ค่ะ
รอบหลังนี่สำหรับชาวนาที่ช่วย แปดร้อย บาทต่อไร่นะฮะ
จำนวน สิบ ไร่ รอบแรกสำหรับเกษตรกรที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลินะฮะ
ก็ แปดร้อย บาทต่อไร่ สิบห้า ไร่นะฮะ
ที่แตกต่างกันเพราะว่าข้าวหอมข้าวหอมมะลิเนี่ย
ผลผลิตต่อไร่ต่ำกว่าข้าวขาวนะนี่นี่ยกง่ายๆ
ตรงนี้ได้เป็นกรอบเป็นกรรมเลย
เกษตรกรที่จดทะเบียนทุกรายทั่วประเทศไทย
ตัวนี้คือตัวที่ลดปัญหาทำให้ไม่ขาดทุนนะฮะ
ตอนต้นฤดูเนี่ยรัฐบาลช่วยมาแล้ว
ตัวนี้นะทำให้ เกษตรกรไม่ขาดทุน
ลดภาระไอ้เรื่องราคาลดลงได้
ไอ้ ตรงนี้คือส่วนที่ที่ผมเชื่อว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุด ค่ะ
ที่ที่เราอยากจะเน้นผมไม่ค่อยอยากจะไปเน้นเรื่อง
เรื่องจำนำยุ้งฉางสินเชื่อชะลอการการขายอะไรเท่าไหร่
เพราะว่าตรงส่วนนั้นมีเกษตรกรจำนวนไม่มาก
เทียบกับส่วนแรกที่ผมพูดถึงนี้
ค่ะเดี๋ยวนะคะอาจารย์นิพนธ์พูดเรื่องอะไรคะ
นี่ดิฉันเรื่องจำนำยุ้งฉางอะไรมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วนะคะ
อาจารย์อะไรแปดร้อยอะไรคะเนี่ยแปดร้อยอะไรคะ อันนี้เป็นเงินที่ที่ช่วยเหลือกับเกษตรกรโดยตรงเลย ค่ะ
ให้เงินช่วยเหลือโดยตรงเลยแต่ว่ารัฐบาลพูดเป็นต่อ ต่อตันใช่ไหมฮะผมฮะ สองพันอ่าสองพัน บาทต่อ ตัน
บาทต่อตัน คือวิธีการสื่อสารคนละแบบ
ความหมายของอาจารย์นิพนธ์คือตัวเดียวกันนั่นแหละแต่อาจารย์
พูดอีกแบบหนึ่งค่ะ ผมพูดว่า มันเป็น แปดร้อยบาทต่อไร่เพราะพูดอย่างนี้เนี่ยในแง่พี่น้องเกษตรกรเข้าใจง่ายดีพี่ น้องเพราะว่ารัฐบาลตั้งใจที่จะช่วยเกษตรกรทุกราย ต่อ ไร่ ค่ะ
แต่เป็นเกษตรกรรายเล็กแล้วช่วยแค่อย่างหอมมะลินี่ช่วยแค่ สิบห้า ไร่
ตรงนี้เนี่ยเป็นการช่วยเหลือเป็นการทั่วไปเลยนะฮะช่วยให้ทุกคนไม่มีไม่มีปัญหาเรื่องขาดทุน
นะฮะอันนี้คือตัวที่ที่สำคัญมากที่ที่ผมอยากจะสื่อสารนะฮะแล้วอันนี้ ทุกคนที่จดทะเบียนได้หมด
เอาเงินเข้าเลยขายไปขายข้าวตามปกติได้เงินเข้ากระเป๋าเลย

แล้วไม่เป็นภาระงบประมาณมากเกินไป เพราะมีการจำกัดจำนวน
ได้รับการช่วยเหลือจำนวนเท่ากัน
เดี๋ยวนายกระวีตกลงที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นี้เรื่องเดียวกันใช่ไหมคะ

พี่น้องเกษตรกรเข้าใจว่ายังไงตกลงตอนนั้นที่เรายังคุยกันอยู่
แล้วคนไม่มียุ้งฉางจะต้องควบคุมดูคุณภาพอย่างไร
คือแยกประเด็นนะฮะการจำนำยุ้งฉางหมายถึงประเภทข้าว
เช่นข้าวขาว ข้าวขาว เจ็ดพัน คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา
แล้วก็ข้าวหอมปทุม เจ็ดพันแปดร้อย นะฮะแล้วก็ข้าวหอมมะลิก็ เก้าพัน
อันนี้คือราคาจำนำยุ้งฉาง ทีนี้ในส่วนที่พูดเกินนั่นนะก็คือ ค่ะ
ส่วนที่ไป ไปไปให้เพื่อ ลดต้นทุนหรือว่าที่เขาลดต้นทุนไม่ใช่ราคาข้าว
เป็นการช่วย ทีนี้พูดให้ง่ายในฐานที่ท่านอาจารย์พูด
ต้องการให้สังคมได้เห็นว่าไม่ใช่ราคาข้าว
เป็นการช่วย ลดต้นทุน ช่วยทุนที่ชาวนาทำไป
แต่รัฐบาลคงจะบอกว่าให้เห็นตัวเลขกลม
คนละ สองพัน ไม่เกินสิบไร่ ใช่ไหมฮะ คนละ

ไม่ได้คิดเป็นตันคิดเป็นไร่ คิดเป็นตัน คิดเป็นตัน
แต่ไม่เกินสิบไร่
คือมีกำหนดเพดานเอาไว้ มีเพดาน ไม่ได้ช่วยแบบจนฟูไปหมด
แต่ว่า ทางอาจารย์ก็คิดว่าถ้ารัฐสื่อไปอย่างนี้

สังคมทั่วไปจะสับสนก็พยายามแยกให้เห็นซะนะว่ามันเป็น อย่างนี้ครับ สรุปให้ฟังดีไหม

คือคือภายใต้นโยบายที่ออกมาโดยมตินบขนะฮะผ่านครม.แล้วเนี่ย
เราจะให้ชาวนาที่ช่วยทั้งหมดเลยเนี่ย

ก็คือเราจะให้ สองพัน บาทต่อตัน
ซึ่งในเรื่องของข้าวหอมมะลิเนี่ย
ไม่ว่าจะชะลอการขายข้าวเปลือกหรือจำนำยุ้งฉาง

อันเนี้ย สองพัน บาทต่อตันเนี่ย
เราจะให้ทุกคน
ที่เป็นชาวนาปลูกข้าวและขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร
แต่ทีนี้ถ้าจำนำยุ้งฉาง

ทีนี้จำนำยุ้งฉางมันต่างกับคนชาวนาอื่นยังไง
ก็คือเขาว่ามียุ้งฉางของตัวเองที่เก็บไว้เหมือนกับว่า
คืออย่างคุณจอมขวัญมีมีมียุ้งฉางอยู่ใช่ไหม
คุณจอมฝันยังไม่อยากขายข้าวตอนนี้เพราะราคามันไม่ดี
ก็เอาเงินกู้จากธกสไปก่อน
ไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็ให้ ค่ะ
ไปบวกกับ สองพัน บาทนี่ สองพัน บาทได้อยู่แล้ว
เองอยู่แล้วถูกไหม แต่คุณจอมขวัญก็จะได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในฐานะที่ดูแลข้าวที่เป็นของเรา ค่ะ
นี่แหละเพียงแต่ว่าเราเอาเงินจากธกสไปเนี่ย

ผมมองอย่างนี้ พันห้าร้อย บาท

ของของธกส ไม่ใช่เป็นการ
ไม่ใช่เป็นการไปยกราคาอะไร

ดูแลข้าว ดูแลข้าวให้ก็คือว่ามีมีต้นทุน

ก็ต้องให้อะไรเพื่อให้เป็นต้นทุนว่า

ก็เลยเนี่ยจะอุดหนุนอันนี้ด้วย

ผลผลิตของเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวหอมมะลิเนี่ย

มัน จะประมาณ สามร้อยแปดสิบไอ้ ค่ะ

ก็คือเอาไร่ไปคูณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่
แต่พอเป็นข้าวขาวกับข้าวปฐุม

ทำไมไม่มาตั้งแต่วันจันทร์คะผู้ช่วยคะ

คือ ที่นายกระวีพยายามจะบอกเราก็คือ
แม้ว่าข่าวจะออกมาแล้วเรียบร้อยนะ

ไม่ต้อง ได้แน่นอน แล้วก็ธกส
กศบอกว่า ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้จะเริ่มต้น
เอาตั้งแต่วันที่นายกระวีเจอทกศ.

ยังครับเพราะว่าเราเช็คในพื้นที่แล้วเนี่ย
ชาวนาจะไปถามธกสเป็นหลัก
ทกศสาขาเมื่อยังไม่มีหนังสือสั่งการไป
ระเบียบปฏิบัติไปเขาตอบอะไรไม่ได้
แต่ทกศเข้าใจตรงกับผู้ช่วยหมดแล้วใช่ไหมคะ
คือคืออย่างนี้ สองพัน บาทเนี่ย
ด้วยเกษตรกรเนี่ยมาขึ้นทะเบียนกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่แล้ว
แล้วก็เอาเป็นฐานในการจ่าย หนึ่งพัน บาทที่ตอนตอนต้นฤดู
ที่จ่ายไปเมื่อตอนต้นปีที่ตอนปลูกอะ
เดือนกรกฎามั้งถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ย
บาทเนี่ยเราให้ไปอยู่แล้วต่อไร่เหมือนกันแต่ให้ไม่เกินสิบไร่
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยทะเบียนตรงนั้นเนี่ยถูกใช้ในการจะจ่าย สองพัน
เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกา
คือวันนี้ถ้าทกศพร้อม สองพัน บาทก็จ่ายได้เลย
คือแปลว่าสองพันนี้เนี่ยคือใช้รายชื่อที่เคยได้พันหนึ่ง พันบาท
เพราะมันคือทะเบียนเกษตรกรที่ถูกขึ้นมาว่าปี ห้าเก้าทับหกสิบ นี้อ่า
เราเป็นชาวนาที่ปลูกข้าวแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ

วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี่เป็นเรื่องของการชะลอการขายข้าวเปลือก

ทีนี้เอาเรื่องนี้ก่อนนะคะป๊าดไปที่อาจารย์นิพนธ์ค่ะ
อาจารย์ดิฉันก็อ่านของอาจารย์มาด้วยนะ

ตกลงชาวนาที่เราห่วงที่สุด
เขาจะได้ประโยชน์จากการจำนำยุ้งฉางเหรอคะ?
หรือว่าชาวนาที่โดยพฤติกรรมแล้ว
เขาไม่ต้องมียุ้งฉางเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์

ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์แน่นอน
บวกกับ หนึ่งพัน บาทเมื่อตอนต้นฤดู

ชาวนาทุกคนที่จดทะเบียนเนี่ยไม่ขาดทุนอยู่แล้ว
เป็นการลดภาระที่ อันเนื่องมาจากการที่ราคาข้าวลดลง ค่ะ
ตรงนี้เป็นประโยชน์ซึ่งเราควรจะพูดชัดเจน
แล้วไม่ต้องไปมียุ้งฉางไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นทุกคนก็ได้
ตรงไปตรงมา นะฮะ ค่ะ
แล้วเป็นการช่วยเหลือที่มีการจำกัดปริมาณการช่วยเหลือ
มไม่ไม่ไม่ได้ช่วยเหลือจนกระทั่งมันเป็นภาระทางการคลังอย่างมโหฬาร ค่ะ
ทีนี้ในกรณีจำนำยุ้งฉางล่ะคะอาจารย์
คือหนึ่งจะช่วยชาวนาได้สัดส่วนสักเท่าไหร่ของชาวนาจริงในเมืองไทย
หรือว่าจะช่วยราคาข้าวได้จริงหรือเปล่าในตลาด

อยากตอบก่อนค่ะคือคือคือในเรื่องของการจำนำยุ้งฉางเนี่ยหรือชะลอการขายข้าวเปลือก
จริงเจตนาเราอยากจะให้ ลด ซัพพลายส่วนเกิน
คือวันนี้เรื่องข้าวมันจะออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยในเดือนพฤศจิกา
เพราะฉะนั้นแน่นอนปริมาณข้าวถ้าความต้องการกับผลผลิตที่ออกมาค่ะ
มันมันผลผลิตมากกว่าความต้องการเนี่ยราคามันตกไม่ว่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เราก็เลยมองว่าถ้าชาวนาวันนี้เขามีทางเลือก
เพราะเขามียุ้งฉางของตัวเองโดยเฉพาะเกษตรกรในภาคอีสานกับเหนือ
แต่ภาคกลางจะไม่ค่อยมีนะคะ เอ่อเราก็เลยมองว่าตรงเนี้ยถ้าเขาเก็บข้าวไว้ก่อน ค่ะ
แต่เขาต้องใช้เงินถูกไหมครับคุณจอมขวัญเราก็เลยบอกว่า
นั้นธกสจ่ายเงินให้เขาเสีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตลาดที่พึงจะเป็น
อย่างนี้คือ เก้าพันห้าร้อย เอาเงินไปใช้ก่อน แล้วก็เก็บข้าวเก็บข้าวไว้ สาม เดือน หก เดือน
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของข้าวที่จะออกสู่ตลาดละ
ของเริ่มน้อยลง ไม่มีเลยด้วยซ้ำเพราะมันเป็นเก็บเกี่ยวพฤศจิกาธันวา
นี่หมดละถ้า นาปีครั้งที่หนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า ค่ะ
ถ้าคุณเก็บข้าวไว้คุณมีเงินใช้ พอช่วงนั้นเนี่ย supply ไม่มี
หรือมันน้อยเนี่ยราคามันจะดีขึ้นโดยระบบปกติเลย เราก็เลยมองว่า ค่ะ
ตัวนี้มันจะช่วยชาวนารายย่อยได้ เพราะเขาเก็บข้าวไว้มีเงินใช้แล้วไว้
ได้ราคาดีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนอย่าง เงี้ยแต่นี้ ในกรณีของคนไม่มียุ้งฉาง ค่ะ
รัฐบาลก็ให้ใช้ถ้าเป็นสมาชิกสหกรณ์สหกรณ์
ก็ทำหน้าที่ที่จะเก็บข้าวให้กับสมาชิก อันนั้นก็คือส่วนหนึ่ง
เราเจตนาเนี่ยเราต้องการเอาส่วนเกินมาเก็บไว้
ถ้าส่วนเกินเก็บมาได้เมื่อไหร่ราคามันควรจะดีขึ้น
ผมจำได้น่าจะปี สองพัน ห้าร้อย สองแปด สองพันยี่สิบ แปด ทำมาตั้งนานแล้วนะก็ สภาพมันเป็นอย่างนี้ก็คืออย่างที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีพูดก็คือว่า สอง แปด สองแปดสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ถ้าเป็นข้าวนาปีเนี่ยนะฮะเก็บเกี่ยวปีละครั้ง
เสร็จแล้วพอมันออกมาจำนวนจำกัด ถ้าเราเก็บเอาไว้สักก้อนหนึ่งนะฮะ
ไม่ไม่ไม่มาขายทั้งหมดนะแล้วก็ค่อยทยอยขาย
ราคามันก็จะขึ้นไปเรื่อย ชาวนาก็จะได้ ค่ะ
ถ้าราคามันขึ้นมากกว่าต้นทุนดอกเบี้ยของเขา ค่ะ
ต้นทุนในการเก็บชาวนาก็จะได้กำไร
ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าชาวนาคาดคณี

ถ้าเขาคาดคะเนว่าปลายฤดูเนี่ยราคามันจะขึ้นเยอะ
เขาก็จะเก็บเอาไว้เยอะ เก็บไว้เยอะมันก็จะทำให้ยกราคาได้
ทีนี้ตรงนี้แหละเรามันมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวนา
ขึ้นอยู่ว่าเขามียุ้งฉางมากแค่ไหนนะฮะซึ่ง
ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวตัวตัวตัดสินใจนะฮะ ค่ะ

ถ้ามีชาวนาไม่มาก นะที่ที่ซื้อ มันก็ได้ผลน้อยหรือไม่ได้ผล
ถ้ามีชาวนาที่ตัดสินใจซื้อข้าวยุ้งมาก มันก็ได้ผลนะ ฮะแต่ระยะหลังเนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันเป็นแนวโน้มว่าจำนวนเกษ ค่ะ
ที่มียุ้งฉางเนี่ยแม้กระทั่งในภาคอีสานและภาคเหนือมันค่อยๆลดลงเรื่อย
ไม่เหมือนกับสมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองพันห้าร้อยสามสิบ สมัยนั้นค่อนข้างเยอะ

การที่ประเทศไทยใช้วิธีนี้เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรต่อราคาข้าวถูกไหมอาจารย์
ผมคิดว่ามันมีผลน้อยมาก
ผลการศึกษาในอดีตเนี่ยมันแล้วแต่ปีแล้วแล้วแล้วแต่จังหวะในการแทรกแซง ค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ผมไม่อยากจะคิดว่าเราสามารถยกระดับราคาได้
เราจะยกระดับราคาได้เนี่ยนะฮะต้องใช้งบประมาณมหาศาล
คือวิธีที่ได้ผลที่สุดเนี่ย ก็คือว่าเอาเงินรัฐบาลซื้อข้าวมาเก็บไว้ในยุ้ง ค่ะ
เสียดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อจำนวนมากเลยนะฮะ
แล้วเก็บเก็บเอาไว้มีค่าใช้จ่ายในการดูแลแล้ว ไม่ขาย นะฮะ ค่ะ
อย่างเงี้ยราคายกได้ แต่ถ้าเราทำให้ราคายกจนกระทั่งมันสูงกว่าราคาตลาดโลก
เราก็ไม่ต้องขาย เพราะว่าที่เราขายได้ทุกวันนี้เราส่งออกได้ทุกวันนี้ได้เงินตราต่างประเทศเข้าประเทศเนี่ย
ก็เพราะว่าราคาของเราต่ำกว่าราคาตลาดโลก ทีนี้หวังว่าจะไปยกราคายิ่งยกราคาสูงขึ้นไปเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะขายในตลาดโลกมันก็ลดลงอืม
ก็ขายได้โอกาสที่จะขายก็น้อยลง

นายกระวีค่ะ อย่างที่ผู้ช่วยบอกไหมคะคือมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำราคาเพิ่มหรือลดด้วยซ้ำไป
คือมันแค่ว่าชาวนาเนี่ยจะไปถึงระยะที่ตอนเนี้ยของมันน้อยและจะขายได้ราคาดีกว่าขายตอนนี้คือโดยธรรมชาติฤดูกาลมันก็ควรจะทิ้งช่วงตรงนี้ไปแล้วค่อยขายถูกป่ะคะ
ก็ถูกครับคือว่ามันก็ไปย้อนอดีตที่สมัยก่อนชาวนาจะมียุ้งฉางแล้วก็เก็บไว้ แล้วเขา เขาไม่ต้องเร่งขาย ถ้าราคายังไม่ดีเขายังเก็บไว้ได้ แต่ณปัจจุบันนี้เขาขายข้าวสดมันก็เหมือนผีถึงป่าช้ายังไง เขาก็ ต้องขาย อ่า อ่า ใช่ ยังไงต้องขาย
ที่ประเด็นก็คือว่าจำนำยุ้งฉางในประเภทข้าวหอมมะลิ ข้าวขาวเนี่ยนะฮะในกรณีเอาข้าวหอมมะลิ ที่เดิมแค่ยี่สิบสามจังหวัดเดี๋ยวนี้ครอบคลุมทุกจังหวัดเนี่ย ข้าวหอมมะลิในตลาดณปัจจุบันนี้มันยังไม่ถึง เจ็ดพัน ผมเชื่อว่าเขาจะแห่มาจำนำยุ้งฉางเอา เก้าพันห้าร้อย ถึงถึงอบแห้งแล้ค่ะ วว่า แล้วก็เอาไปขายได้ เก้าพัน

เพราะฉะนั้นในกรณีภาคเหนือตอนล่างหรือหลายจังหวัดเนี่ย
ที่มีเนี่ยเขาจะเขาไม่มียุ้งฉาง
ถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะจำนำทำยังไง
หนึ่งผมไปดูแล้วสถาบันการเงิน
ไม่ว่าสถาบันเกษตรกรเช่นสหกรณ์
ที่เกี่ยวกับเกษตรต่างๆเนี่ย
ยุ้งฉางมีไม่มากปริมาณจุจะไม่มาก
ผมเชื่อเอาทั่วประเทศในสักล้านตันได้หรือเปล่า

จะมีปัญหาเหรอคะ มันจะมีปัญหาเพราะข้าวจะไม่มีที่เก็บถ้าเขาเก็บไว้มาก
ประเด็นก็คือว่า เราก็พยายามมองว่าก็คุยทางธกสนะครับ
ผู้จ่ายเงินว่าถ้ากับกลุ่มเกษตรกรเขาไปเช่า ยุ้งฉางของเอกชน
เก็บแล้วเขารับผิดชอบกันเองได้หรือไม่ ประเด็นที่หนึ่ง
เพราะปัจจุบันนี้ข้าวหอมมะลิแถวพิจิตรพิษณุโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันอยู่ไม่ถึง เจ็ดพัน ถ้าไม่ถึง เจ็ดพัน ยังไงเขาก็ต้องเก็บไว้
เพื่อที่ชะลอ การขายคือยุ้งฉาง แล้วก็ในกรณีข้าวขาว ค่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ขยับขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันก็เกินแต่ผมดูแล้ว
ธกสกำหนดขึ้นมาแล้วผมเห็นคร่าวๆนะ ถ้าเป็นวิสาหกิจชุมชน
ใช้วงเงินประมาณห้าล้านในการเก็บยุ้งฉาง พอสหกรณ์ก็น่าจะ ถ้ากลุ่มเกษตรกรประมาณยี่สิบล้าน
สหกรณ์ก็น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบล้านประมาณนี้

วงเงินที่จะเข้าเอาฝากฝากข้าว กำหนดกรอบมาผมเห็นอยู่ อ่า อ่า
วิสาหกิจชุมชนเนี่ยก็คือเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกร แต่เล็กกว่าสหกรณ์ ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆว่ามันเป็นการจดทะเบียนภายใต้กฎหมายของกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ
ก็คือกลุ่มเกษตรกรมารวมตัวกันประมาณสิบรายขึ้นไป
อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราถือว่าเป็นนิติบุคคลทำนองเดียวกับสหกรณ์แต่ไซส์เล็กกว่า
ที่คุณระวีพูดก็คือว่าเหมือนรวมกันแล้วก็จะรับซื้อได้ประมาณห้าล้านเลยที่เขาประเมิน

คือวงเงิน แปดหมื่น หนึ่ง หมื่นแปดพันล้านเนี่ยนะถ้าเกิดมาไอ้นั่น ทำได้อยู่ แล้ว
นี่ผมก็ถามธกสเขาเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าวงเงินที่ขยายไปข้าวทุกชนิดไม่เกี่ยวกับ อ่า
มติครมเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันล้านถ้าไม่พอทำไง
เขาก็สามารถขยายได้ทีนี้อันนั้นคืออีกประเด็นหนึ่ง
นี่ประเด็นเรื่องยุ้งฉาง ยุ้งฉางทาง ทุกฝ่ายก็รู้อยู่แล้วว่า
ภาคกลางภาคเหนือตอนล่างอะยุ้งฉางของชาวนาไม่มีอยู่แล้ว

ความหมายของนายกบีคือเงื่อนไขคือถ้าเขาไม่มี
แต่เขาอยากจะเข้าร่วมไปเช่าเอกชนได้ไหมใช่ไหมคะ

ถ้าเป็นความเห็นพี่นะคะคือคือจะได้หรือไม่ได้นี่
อาจจะอาจจะไม่ตอบคำถามตรงนี้ แต่อยากจะเล่าให้คุณจอมฝันฟังว่า
ในอดีต รับจำนำแล้วก็เป็นปัญหาอยู่ถึงวันนี้เนี่ย
นั่นก็คือว่า เหมือนจำนำใบประทวนเนี่ยจะทำนองเดียวกับที่ท่านระวีพูดถึง
แล้วก็ไปเก็บไว้ในในโกดังกลาง
ประเด็นก็คือว่าณวันที่ทำภายใต้กระบวนการตรงนั้น
เรามีการสกรีนหมดตั้งแต่ข้าวเปลือกนะคะอันนี้อาจจะเก็บเป็นข้าวเปลือก
แปลเป็นข้าวสารเหมือน จำนำสมัยก่อนก็ไม่เป็นไร ค่ะค่ะ
แต่การเอาข้าวเปลือกไปไว้ที่เดียวกัน
คุณภาพเป็นแบบนี้นะ มีต้นข้าว สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ มีอะไรประมาณนั้น ค่ะ
รับผิดชอบทั้งเรื่องคุณภาพ ในขณะที่เจ้าของคลัง ค่ะ
รับผิดชอบในเรื่องของปริมาณ มันยังเกิดปัญหาเลย อ่า
ทีนี้ถ้าระบบอย่างคุณระวีว่าเนี่ยทุกคนมารวมกันเอง
ไปเช่าโกดังของใครสักคนหนึ่งคำถามมันก็จะตามมาว่า
ถ้าเกิดตอนที่เอาข้าวออกมาเพราะว่าการจำนำยุ้งฉาง
มันต้องใช้เวลาถึง สาม เดือน หก เดือนถูกไหม คะ เก็บไว้ ค่ะ
แล้วได้เงินไปก่อน คาดว่าปัญหาคือ
ปริมาณข้าวใครจะกำกับดูแลคุณภาพข้าวใครจะเป็นคนรับผิดชอบ
แล้วพี่เชื่อด้วยแต่พี่ไม่ได้บอกว่าได้ไม่ได้นะ อ่า
แต่ถ้าเป็นมุมของพี่บทเรียนจากที่เคยผ่านมา
เรามี survey เรามีคนรับผิดชอบทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ ตัวแทนเกษตรกร ค่ะอาจจะมีปัญหา ก็ได้
มันไม่ใช่มีมันมีมาแล้วอาจารย์
หมายถึงที่เขาอยากนะคือเรากลัวว่าอาจจะมีปัญหาก็ได้
ที่ผ่านมาคือปัญหาที่เกิดขึ้นว่าทำไมเราถึงต้องใช้หนี้
เดี๋ยวขออภัยค่ะขออภัยทุกท่าน แต่แต่พี่ไม่ได้บอกว่า
ใช่ยังไม่ใช่คำตอบ เดี๋ยวนี้ต้องพักก่อน ไม่ใช่คำตอบ
คุณทัศนัยรอให้ข้อมูลเพราะเดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวเรื่องนี้มานะนายกระวีแม่มองมองตาแข็งเลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
แล้วจะถามอาจารย์นิพนธ์ด้วยนะคะว่าแนว
ดิฉันเอาแค่สามปีห้าปีข้างหน้าได้ไหมคะ
ว่าถ้าเราไม่ต้องมานั่งแบบนี้กันอีกเนี่ยสิ่งที่จะทำได้

หรือรัฐควรจะฟังชาวนามากกว่านี้

นี่คือหนึ่งตัวอย่างของชาวนาที่ล้ม

แทนไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าชาวนาท่านอื่นทำแบบนี้แล้วจะรอด
นี้หรือเปล่านะครับ ใช่ครับ ครับ เนี่ยเราพูดคาราคาซังกันมาหลายวัน วันนี้ต้องช่วยกันคิดให้จบนะคะ ค่ะคุณผู้ชมมาต่อค่ะ แต่เมื่อสักครู่นี้นายกมีแอบมองส่งสายตา นายกเอาพูดให้จบตกลงว่า
ถึงแม้ว่าเราจะเสนอแต่ปัญหามี

ก็คือเราก็ดูว่าถ้า ข้าว

ยังมองว่าอดีตมันมีปัญหามา
ทีนี้เราก็มาหาทางออกว่า
ในกรณีถ้าอย่างนี้ถ้าชาวนาเขา
ทำยุ้งฉางขึ้นมาเพราะต่อไปอาจจะทำให้ยั่งยืนได้
เพราะแบบนี้มันมันไปได้แล้ว
ต่อลูกนี่น่าจะประมาณสักเจ็ดร้อยกว่ากิโลกรัมได้นะ
ประมาณนี้เกือบตัน ประมาณตันตันหนึ่ง พันกิโลอะได้ได้ใส่พันกิโล ประมาณนี้เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันก็ช่วยได้ไหม
ถ้าให้ชาวนาเขาแยกทำในกรณีไม่มีช่วงยุ้งฉาง แต่ว่าในการอย่างนี้ธกสคงเข้าไปกำกับดูแล ค่ะ
เพราะว่าเก็บแล้วมันปลอดภัยไหมมันดีไหมอะไรไหมอย่างนี้
ซึ่งเราก็จะพยายามหาทางออกให้กับเขาด้วยก่อน
ก่อนที่ถึงเวลาพอมันมีปัญหาแล้วมันไปทางไหนไม่ออก
แล้วก็มานั่งคุยกันก่อนว่ามันจะออกทางไหนได้ถ้าเกิดมีการเข้าร่วมกันเยอะ
แต่ถ้าราคาในตลาดมันขึ้นที่เขาพอใจได้ในกรณีข้าวสด
เช่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยข้าวสด ข้าวขาว ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพันสองร้อย ในช่วงที่ปลายฝนต้นหนาว
ซึ่งความชื้นอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะเขาก็รับได้ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ใช่ไหมค่ะ
ณปัจจุบันนี้ถ้าในกรณีจำนำยุ้งฉางข้าวขาวนี่ เจ็ดพัน เนี่ยข้าวแห้ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์.
ส่วนใหญ่ก็รัฐบาลคงคิดแล้วแหละว่ายังไงเขาก็ต้องขายข้าวสด
เพราะว่าถ้าอบแห้งยังไงมันได้แค่เจ็ดพัน
แต่ถ้า ชาวนามองว่า รับ ไป เจ็ดพัน แล้วโอกาสที่จะขึ้นไปอีก
เขาก็อาจจะเข้ามาจำนำยุ้งฉางเยอะ
ฉันเอาในกรณีตั้งข้อสังเกตว่าถ้า อยากจะใช้สิทธิ์แต่ไม่มียุ้งฉาง
แล้วไปเช่าเอกชนซึ่งทางผู้ช่วยก็บอกเหมือนกันนะคะ
บอกว่ามันก็มีปัญหาของเก่ายังหลอนอยู่นะคะ
อาจารย์นิพนธ์คะมันมีทางออกไหมคะถ้าในกรณี
เขาอยากจะอยากจะใช้สิทธิ์นะคะ
คือระยะสั้นมันลำบากนะฮะ
พูดกันมานี้มันมันไม่ใช่เรื่องง่าย
อยู่มาวันดีคืนดีจะบอกให้มีไซโลมันไม่มีหรอกฮะ
ข้าวมันชื้น ยิ่งปีนี้ฝนตกตอนตอนเกี่ยวข้าวด้วยเนี่ย ค่ะ
กลุ่มเกษตรกรไม่มีไซโล ยุ้งมันน้อยเกินไปนะฮะ
แต่ทีนี้พอพูดแบบนี้เนี่ยเราต้องพูดเรื่องเรื่องระยะกลางว่า
ในต่างประเทศเนี่ยผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน
ถ้าเราต้องการให้เกษตรกรเขามีกลุ่มเข้มแข็งในต่างประเทศเขาทำสำเร็จ

เรากำลังอยากจะให้เกษตรกรทำหน้าที่เป็นโรงสี

เราอยากจะให้เกษตรกรส่งออกต่างประเทศได้

ทั้งสองอาชีพนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย
สองอาชีพนี้เป็นเรื่องการเก็งกำไรทั้งคู่ นะฮะ

แต่การจะเก็งกำไรเหล่านี้
ต้องมีความสามารถในการเก็งกำไร
เรื่องแรกคือเรื่องการหาข้อมูล

เรื่อง เครือข่ายทั้งหลายแหล่
แล้วยังจะต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการ
ตัดสินใจเด็ดขาดนะฮะ

เกษตรกลุ่มเกษตรกรเขาเข้มแข็ง
จนกระทั่งขึ้นมาใหญ่โตอย่างนี้ได้
แต่ประเทศไทยเราไม่มีกลุ่มเกษตรกรที่
เรามีเล็กๆที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องๆ
ทำข้าวหอมส่งเมืองนอกได้ราคาดี
แต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นตลาดที่จำกัด
แต่พอเป็นขยายใหญ่อย่างในเยอรมัน

บางวันดีคืนดีเราก็อุ้มเขาเราก็ช่วยเหลือเขา
เช่นเราให้เงินไปสร้างโรงสี
ในสุดเจ๊ง ลงสีขาย
เรามีกลุ่มเกษตรกรที่เข้มแข็งในระดับจังหวัด
เราไม่เปิดโอกาสให้กลุ่มเกษตรกรไอ้สหกรณ์เหล่านี้เนี่ย
ไปควบรวมกับสหกรณ์จังหวัดอื่นๆแล้วกลายเป็นบริษัทใหญ่ๆ
คือในที่สุดเขาต้องเป็นบริษัทใหญ่ ๆ การทำแบบนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ลัดนิ้วมือเดียว คิดจะทำและทำได้
แต่ว่าจะต้องใช้ความสามารถคนการบริหารจัดการ
คืออย่าลืมนะถ้าเข้ามาทางการค้าแล้วเนี่ยมันต้องเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ขายเฉพาะตอนช่วงเก็บเกี่ยวเท่านั้นเองต้องต้องมีสินค้าขาย
ไม่ใช่เฉพาะสินค้าในกลุ่มของตนเองต้องไปซื้อสินค้าทั่วประเทศมาขาย
ที่ไหนดีต้องไปขายต้องไปซื้อมาต้องมีความสามารถบริหารจัดการ
ไอ้นี่คือแนวทางถ้าจะไปเกษตรกรอย่างนี้ และเราต้องใจแข็งวิธีการช่วยเหลือเนี่ย
ไม่ใช่ไปอุ้มชูจนกระทั่งอ่อนแอไม่ใช่เอากฎระเบียบราชการเข้าไป เข้าไปครอบ นะฮะ ค่ะอ่า ค่ะ

เลยถอนหายใจแทนนายกระวีนะคะ เดี๋ยวเอาเอาเบื้องต้นก่อนที่เมื่อสักครู่นี้ถามอาจารย์อาจารย์นิพนธ์ไปค่ะ
สรุปแล้วถ้าสมมุติเป็นข้อเสนอของที่นายกระวีบอกก็เท่ากับว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ที่จะจำนำยุ้งฉางใช่ไหมคะ
กรณีถ้าอยากจะใช้สิทธิ์แต่ไม่มีจะไปเช่าเอกชนเนี่ย

คือถ้าระบบบริหารจัดการไม่ดีมีแต่การน่าจะเสียหายมากกว่า
แต่เล่าให้คุณจอมฝันฟังนิดนึงว่าสมัยก่อนเนี่ยจำนำยุ้งฉางเนี่ยธกสเขาเคยเขาเคยยอมนะคะที่
ที่จะให้เกษตรกรเก็บข้าวไว้ของตัวเองแต่เขาไม่ได้ใส่บิ๊กแบ็ก
Big bag คือถุงพลาสติกอะซึ่งข้าวมันจะค่อนข้างมีปัญหา
เขาจะต้องโล่งๆหน่อย ซึ่งเขาก็จะใช้วิธีเอาไม้ไผ่ขัดแตะ
แล้วก็เทซีเมนยกขึ้นมา แล้วล้อมให้รู้ว่าตรงเนี้ย ค่ะ
มันคือเอ่อเป็นสต็อกของเอ่อท่านระวีอะไรประมาณเนี้ย
สมัยก่อนเนี่ยธกสเคยเคยที่อนุญาตตรงนี้คือของใครของมัน
เหมือนกับที่เรามียุ้งฉางที่บ้านตัวเราเองแหละเพียงแต่มันไม่เป็นบ้านโรงเรือนที่ที่ถาวรเท่าไหร่อย่างเงี้ย
แต่ถ้ารวมกันเนี่ยพี่ไม่เห็นด้วยแต่ว่าความเห็นส่วนตัวนะคะไม่ผูกพัน
ซึ่งคนที่จะให้คำตอบได้ไม่ใช่ธกสถูกไหมคะ
ก็ต้อง คุยด้วย กันนั่นก็ คือ ธกสเป็นคนปล่อยเงินกู้ธกสเป็นคนให้เงินกู้ หรือเป็น ธกส ต้องแต่กระทรวง มั้ยคะถูกไหมคะ
อันนี้คือทรัพย์สินของเขาที่จะเป็นตัวค้ำประกันเงินที่ได้ไป
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องคุยกันในเชิงนโยบายเหมือนกัน
แต่บทเรียนที่เคยทำในอดีตเนี่ยเคยมี ซึ่งมันก็โอเค
ประเด็นที่เดี๋ยวต้องไปด้านข้างหน้าด้วยนะนายกนะคะ
ก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราถามว่าจะไม่ให้ชาวนาเจอปัญหาแบบนี้คือจริง
ดิฉันก็ถามมาทุกปีนะคะเป็นนักข่าวนะ

เรียนไม่แน่ใจว่าชาวนาปรับพฤติกรรมเป็นแบบนั้นได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
แต่ว่าถ้าเอานโยบายของทางกระทรวงของรัฐบาลระยะกลางค่ะ
เอาสามปีห้าปีอะค่ะ ให้ทำอะไรคะ
คือพี่ก็อยากให้เครดิตรัฐบาลเหมือนกันนะฮะ
โดยเฉพาะท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนะฮะ
ท่าน ชัดชัยสาริกัญญะเนี่ย วิธีการคือวันนี้เรารู้รู้อยู่แล้วล่ะ
พอตลาดโลกอย่างที่อาจารย์นิพนธ์พูด

พอตลาดมันไม่ดีเรามีปัญหามาก
เพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ย

ก็คือเกษตรกรเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีไหม
อาจจะเป็นอย่างที่ตัวอย่างที่เมื่อกี้มีใน ข่าวนั่นคือเอ่ อืม

ทฤษฎีใหม่ก็คือปลูกพืชหลากหลาย
ข้าวก็มีไว้กินแน่นอนไม่ต้องซื้อ
แต่สินค้าตัวอื่นไปปลูกผักปลูกอะไรเนี่ย
เพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้แทน

แต่นี่ในของของของที่ทางกระทรวงเกษตรเสนอและเดินหน้าอยู่เนี่ย
ไร่ นั่นคือเราต้องการให้ถาวร
ก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ไร่เนี่ยเปลี่ยนไปเลย
คุณจอมฝันก็คือไปปลูกหญ้าพร้อมกับเลี้ยงปศุสัตว์
มีแพะมีวัวมีกระบือ
อันนั้นนี่คือเดินหน้าไปได้ระดับหนึ่ง

มีข้าวเหลือไว้น้อยนึง ไว้พอกิน อืม
ส่วนที่ดินส่วนที่เหลือเนี่ยยูก็ไปทำอย่างอื่น

ถ้าเป็นประสุทธิ์เราลงทุนให้ สี่พัน บาท
ถ้าเป็นพืชหลากหลายเนี่ยเราลงทุนให้ ห้าพัน บาท
ให้ปรับดินค่าระบบน้ำอะไรประมาณนั้นค่ะ
แต่นี้พอเป็นชั่วคราวระยะสั้นจริงๆก็คือนาปรัง

ว่ามันในเมื่อนาปีได้ข้าวเกินกว่าที่ต้องการอยู่แล้วอะ

เราก็ เลยมีการทำเรื่องของปลูกปุ๋ยพืชสด ค่ะ

นั่นก็คือปลูกแล้ว สี่ห้า เดือนเก็บเกี่ยว
เอาเมล็ดมาขายกรมพัฒนาที่ดินหรือไม่ก็ไถกลบไปเลย
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการปลูกข้าวโพด
ซึ่งข้าวโพดเนี่ยก็จะมีโจทย์ว่าเอ๊ะ
แล้วเราจะไปขายใครเราทำประชารัฐ

ก็คือว่าเราจะลงว่าถ้าคุณคุณจอมฝันเป็นเกษตรกรอยากจะเปลี่ยน
เราก็จะจับคู่กันเลยว่าทำพื้นที่นี้
อันนั้นคือระยะสั้นในเรื่องของนารอบสองหรือนาปรัง

ซึ่งทั้งนั้นทั้งนี้เราไม่ได้บังคับ
ก็คือเป็นฟาร์มตกลงใจของเกษตรกรเองว่าอยากจะเปลี่ยนตัวเองไหม
ค่ะ นายกค่ะ
ครับผม ผมเห็นด้วยหลายๆมาตรการที่รัฐบาล

เพียงแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึง คงชาวนา ได้เห็นผลจริงๆ
เช่นโครงการนาแปลงใหญ่ที่ผ่านมานะฮะ
มองว่าเราชอบมากเลยเพราะมันนำไปสู่การรวมกลุ่ม
นำไปสู่การ ปลูกพืชตามความต้องการปลูกข้าวตามความต้องการของตลาด ค่ะ
แล้วก็ตามความต้องการของพ่อค้าเหมือนที่ท่านผู้ช่วยได้พูดถึงเรื่อง
ในความรู้สึกนาแปลงใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยมันล้มเหลวเรื่องนี้
โดยสุดท้ายแล้วโรงสีที่ถูกจับไปไม่เคยไปไปสั่ง
ว่าคุณต้องปลูกข้าวพันธุ์นี้เนี่ยฉันจะมาซื้อนะ
เพราะว่านานั้นพ่อปลูกไปแล้วเพิ่งจะไปตกลงกับพ่อค้า
ซึ่งมันอาจจะมีบางแปลงที่ตกลงอย่างของผมมันตกลงมา
เพราะว่าเราทำกันเป็นขั้นเป็นตอน
อย่างในกรณีข้าวโพดนี่เหมือนกันเนี่ย
ถ้าให้ชาวนาเข้าไปปลูกข้าวโพดได้จริงๆ
ไปทำข้อตกลงกับบริษัทว่าซื้อแปดบาท
ถ้าเกิดเขาไม่ซื้อรัฐต้องชดเชยเขานะ
ให้ความมั่นใจเขาว่าคุณต้องได้แปดบาทแน่
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเพราะทำที่ผ่านมา
ข้าวเนี่ยมันเป็นตัวอย่างอยู่นะปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
เขาก็บ่นกันหมดเลยว่าโครงการนี้ดีเขาอยากเข้าร่วมโครงการ
แต่ว่าเวลาซื้อมันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงของโรงสี
ไม่ได้ผูกมัด เพราะฉะนั้นมาเรื่องข้าวโพดเนี่ย
ผมว่าชาวนาถ้าตรงไหนเขาได้ราคาที่ดี
เขาทำอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าเขา ให้เขาปลูกแล้วเขาทำได้หมดแหละเพียงแต่ตลาดอยู่ไหนถ้าเกิดมี
ตลาดราคาที่ได้ ไปทำข้อตกลงอย่างที่ผู้ช่วยได้พูดถึง แต่ถ้ามันเกิดเหมือนเป็นข้อตกลงของโรงสีที่ทำข้อตกลงกับ นาแปลงใหญ่ด้วยใช่ รัฐต้องไปค้ำประกันยังไงไป มั่นไปสร้างความมั่นใจว่าถ้าเกิดไม่ได้แปดบาท อ่า เกิดมีคนเบี้ยวล่ะใช่ไหม คือเกิดมีคนเบี้ยวล่ะ อ่า

เราเห็นภาพเกษตรกรเมืองไทยไม่ได้นั่งเฉยๆปรับตัวมาตลอด
เพราะว่าแรงกดดันจากเรื่องราคาแรงกดดันจากเรื่องผลผลิตเปลี่ยนแปลง
แต่การ ปรับตัวเนี่ยเรากำลังจะพูดถึงเกษตรกร สามถึงสี่ ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ ค่ะ
เฉพาะปลูกข้าวนะฮะหกสิบล้านเกือบเกือบหกสิบล้านไร่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะ
คุณให้เกษตรกรปรับตัวสักล้านไร่นะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร มันค่อยๆไป
กว่าจะได้ล้าน ไร่เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายมันใช้เวลา นะฮะ ต้องใช้เวลา อืม
แล้วที่มันยากที่สุดคือราคา ปรับอย่างไรต้องยอมรับความจริงว่า
ไม่สามารถยกระดับราคาได้ เพราะว่าเราขายในตลาดโลก
ข้าวเนี่ยเป็นสินค้าตัวหนึ่ง ซึ่งถูกแทรกแซงโดยรัฐบาลทั่วโลก
ราคาผันผวนมากนะฮะแล้วเราเป็นผู้ส่งออก
ยังไงยังไงราคาเราก็ต้องต่ำกว่าราคาตลาดโลกนะ
เราจะไปดันราคาเนี่ยลำบากมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลำบากนะ
สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำเนี่ยเป็นนโยบายระยะยาวนะฮะลดต้นทุนนาแปลงใหญ่เป็นเป็นเป็นตัวอย่างนะฮะ
พยายามที่จะหันไปปลูกพืชอื่นที่มีราคาดีกว่า แล้วก็ไม่ไม่ ไม่ผันผวนเท่ากับราคาข้าวนะฮะ
งานประเภทนี้เป็นงานลำบากอีกงานหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องไปหาทางที่ว่า
จะทำอย่างไรมีพันธุ์ข้าวที่มันมีราคาสูงตลาดต้องการ อันเนี้ยเป็นงานที่เรายังไม่ค่อยได้ทำกัน
มันจะต้องไปวิจัยการตลาดว่าเขาต้องการข้าวประเภทไหน เช่น ข้าวที่มีคุณสมบัตินุ่มเนี่ยนะ
เพราะข้าวนุ่มเนี่ยเป็นข้าวที่คนที่กินข้าวเนี่ยชอบกัน บางคนกินข้าวแข็งด้วยนะ อา
ของแบบนี้เรามีพันธุ์ข้าวที่เราจะพัฒนา แต่เราต้องไปหาตลาดก่อน แล้วทำขึ้นมาเป็นจำนวนมาก
ก็ขายข้าวได้ในราคาที่สูงขึ้น แต่ไม่ใช่สูงขึ้นเพราะว่าราคาตลาดมันสูง
สูงเพราะว่าเป็นเป็นข้าวที่คนมีสตังค์คนมีเงินเขาอยากจะกิน มันจะช่วยได้อย่างละเล็กอย่างละน้อย อืม
แต่จะไปหวังว่าลดพื้นที่เยอะๆแล้วแล้วขึ้นราคาถึงให้เราลดพื้นที่นะฮะ
ประเทศอื่นเขาก็เขาก็เพิ่มพื้นที่ขึ้นมาแทนพอราคาขึ้นลำบากนะ
ศึกจะไปเอาชนะราคาตลาดโลกในกรณีข้าวเนี่ย ผมคิดว่าอย่าไปอย่าไปคิดลำบาก
อาจารย์ถึงแม้ว่าจะลำบากแต่ว่าการลดพื้นที่การลดปริมาณผลผลิตเนี่ย ลดล
ลดพื้นที่มันช่วยให้คือต้องไปหาอาชีพอื่น นะ แล้วอาชีพอื่นที่สำคัญนอกจากเกษตร อ่า
ผมอยากจะพูดเลย นโยบายพัฒนาชนบท อันนั้นคืออาชีพที่มีรายได้สูงกว่าเกษตร
เราไม่มีนโยบายพัฒนาชนบทมาหลังจากท่านพลเอกเปรม และนโยบายแบบนี้เป็นนโยบายที่จะให้ลูกหลาน
เดี๋ยวนี้เกษตรกรเขาไม่อยากให้ลูกหลานเขาทำเกษตรขอประทานโทษนะฮะ แล้วแล้วลูกหลานเขาก็ส่งลูกหลานเรียนอ่า
ทีนี้ถ้าลูกหลานเขามีงานในชนบท แต่ ไม่ใช่งานเกษตรมีรายได้ดีขึ้นนะอ่า อ่า
ขณะนี้เรามีเกษตรกรเยอะเกินไป เรามีเรามี รายได้จากเกษตรเพียง สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เรามีเกษตรกรทั้งเต็มเวลาและบางเวลานะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์
รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์แต่มีเกษตรกรถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ดุลกันนะฮะ ไม่ดุลกัน
ถ้าเรามีรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วมีเกษตรกร สิบเปอร์เซ็นต์รายได้ต่อหัวของเกษตรกร
จะใกล้เคียงกับรายได้ต่อหัวนอกเกษตรภาคนอกภาคเกษตร นั่นคือ เป้าหมายแต่ระยะยาวมากครับ อา ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ ห้า ปีแน่ ๆ นะคะ ต่อให้ฉันบังคับอาจารย์นิพนธ์ตอบก็ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ท่านผู้ช่วยค่ะเราเหลือเวลาน้อยน้อยมากนะคะเดี๋ยวจะไปปิดท้ายที่อาจารย์นิพนธ์
ท่านผู้ช่วยคือ มันคือแนวแนวทางอะดี เพราะฟังจากนายกระวี
นะคะแต่ว่าความต่างของเกษตรกร ความจำกัด เขา พี่

คืออย่างนี้ค่ะ ใช่ค่ะคือ
คืออย่างขอตอบคำถามอันนี้ก่อนนะครับ
คือพี่จะไม่ชอบวิธีการที่รัฐบาลจะเข้าไปแทรกแซงเลย
ในเรื่องของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่พี่อารัมภบทแต่แรกเลย
ว่าเราจับมือกันตั้งแต่เรื่องของเมล็ดพันธุ์

เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเกษตรกรไว้ใจได้เลย
เพราะการทำงานอันนี้เป็นประชารัฐ
ถ้าคุณจอมฝันปลูกในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก
เขาเราจะดูกันตั้งแต่เมล็ดพันธุ์กระบวนการปลูกยันกระทั่งเก็บเกี่ยว

โดยกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นตัวกลาง

เราเปิดให้ทางสมาคมเนี่ยเข้ามาเลย อ๋อ
ว่าใครบ้างที่ต้องการมีอยู่ สามสี่ บริษัท
ในเรื่องเมล็ดพันธุ์ก็ส่วนหนึ่งนะคะมี
มีมีสมาคมเมล็ดพันธุ์ที่จะเป็นคนที่ บอกให้เมล็ดพันธุ์
แบบว่าเอาพื้นที่นี้เหมาะที่จะปลูกไม้พันธุ์นี้

ให้สมาคมเนี่ยเป็นคนที่บริหารจัดการกันเลย

ซึ่งเราไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้ใครทั้งสิ้น
แต่ต้องการสร้างความมั่นใจให้เกษตรกร

คุณมาปลูกข้าวโพดเนี่ยคุณได้เงินแน่

ภายใต้มาตรฐานที่เราคุยกันแต่แรกเลยนะ

เก็บเกี่ยวอย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนี้นี่ชัวร์

ผู้ประกอบการเกษตรกรและก็ภาครัฐมาช่วย

ระยะสั้นนี่ระยะสั้นเฉพาะนาปรังค่ะ
หลังนาที่จะต้องปลูกนารอบสอง
มันต้องมีน้ำตอนเริ่มต้นแล้วก็แห้งตอนหลัง
มันเป็นข้าวโพดฤดูแรง
อันนี้ขออภัยค่ะขออภัยที่ขัดจังหวะท่าน

คือเอาอย่างนี้สรุปรวมแล้วเนี่ยนะคะ

ในขณะที่เราลงพื้นที่กันเนี่ยกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ณวันนั้นเนี่ยชาวนาเขาปลูกแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตลาดจะต้องทำเนี่ย

แต่ปีนี้ซึ่งเป็นปีที่ปีที่สองที่เราจะทำเรื่องนาแปลงใหญ่เนี่ย
เราก็มองว่าตัวนี้เนี่ยเราควรจะบอกเกษตรกรก่อน

ถ้าปลูกอย่างนี้แล้วเนี่ยราคาที่พึงจะได้เนี่ยเป็นอย่างนี้
อย่างเช่น ข้าวชัยนาทเกษตรกรไม่อยากปลูก

แต่มันมันเป็นอะไรอะเหมือนแม่ลูกอ่อนอะ

แต่ปีนี้เนี่ยตลาดมันควรจะนำการผลิต
ไม่ใช่การผลิตแล้วถึงไปหาตลาด
มันก็จะเกิดปัญหาอย่างท่านระวีว่านี่แหละ ค่ะ
ซึ่งนี่คือแนวทางที่เป็นรูปธรรมหน่อย
เป็นระยะยาวและถ้ามันรวมกลุ่มกันได้เนี่ย
สิ่งที่จะเกิดมาก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์นิพนธ์ว่า
อีกส่วนหนึ่งพี่เห็นด้วยกับอาจารย์นิพนธ์ ค่ะ ต้องกระชับค่ะท่าน
อีกส่วนหนึ่งก็คือณวันนี้เราขายแต่
ผลิตภัณฑ์ที่จากข้าวเปลือกไปเป็นข้าวสาร ค่ะค่ะ

ในเรื่องของข้าวที่มันต้องมาแข่งขันกันเยอะๆ

สุดท้ายนี้ต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกไหม

ในของสมาคมเราก็คุยคุยกันว่า

นโยบายรัฐบาลเนี่ยแค่นโยบายประชารัฐ

ให้แต่ละจังหวัดจัดทำแผนการ

ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนี่นะ

แล้วก็ให้ชาวนา

มีงบประมาณตั้งสองล้านสองล้านกว่าบาทนะสองล้าน

ไปจัดทำโครงการร่วมกับอบตเทศบาล

ของผู้บริโภคในแต่ละท้องถิ่นของตนเองนะฮะ

ต้องการบริโภคข้าวคุณภาพ ดี อ่าอ่า

ถ้าสมมติว่า อบตนี้

อ่า อบตจะต้อง

ไปให้กับบริษัทประชารัฐ หรือชาวนา ก่อน มาอยู่ในกรอบ
เรียนต้องตัดจังหวะเพราะเดี๋ยวไม่ไม่มีเวลาแล้วค่ะ

กระจายอำนาจ แล้วก็ไป ให้เขา กระจายอำนาจอะ

แล้วก็เอาข้าวนั้นกลับไปให้กับท้องถิ่น

ปัจจุบันนี้ท้องถิ่นเขาเข้าถึงชาวบ้านอยู่แล้ว

ปกครองส่วนท้องถิ่น นะ ใช่

ระยะสั้นรัฐบาลต้องเพิ่มอะไรอีกไหม

คือระยะสั้นเรื่องเรื่องราคาข้าว
คงทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่รัฐบาล ค่ะ
ทำไปผมคิดว่ามากพอแล้ว ค่ะ

แต่ผมอยากจะพูดสองประเด็นก็คือว่า

การทำนโยบายเพื่อไม่ให้ข้าวเป็น

นโยบายที่จะปลูกข้าวคุณภาพดี
ขณะนี้ภาคเอกชนเขาทำ

เข้าปีที่ปีที่หนึ่งบางส่วนเป็นปีที่สอง

ประมาณเวลานี้ห้าหกบริษัทประมาณแสนกว่าไร่
เล็กนิดเดียว แต่มันค่อยๆขับเคลื่อนไป ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นการจับมือร่วมกันระหว่างภาคเอกชนที่มีตลาด
มีเทคโนโลยีกับเกษตรกรครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะคุยเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะ
เอาว่ากันตรงนะคะปลูกข้าวกันมาไม่รู้กี่ร้อยปีนะคะ
คุยเท่าไหร่ก็ไม่พอแต่เบื้องต้นขอบคุณทั้งสามท่านนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูจากแววตาแล้วนายกระวีดิฉันเหลือ
ค่ะคุณทัศนัย อย่าง ครับ อ่า อย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราเริ่มมองเห็นทางออกบ้าง เพราะว่าเราคุยกันมา ห้า วัน เริ่มมองเห็นทางออกได้ไม่มากก็น้อย ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อ่า
แล้วก็หวังว่าสิ่งที่เราคุยกันตลอดห้าวัน
จะไปถึงผู้ที่มีอำนาจในการกำหนดนโยบาย

ข้าวต้องไม่ใช่พืชการเมืองนะฮะ
คุณผู้ชมครับผมต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มาร่วมพูดคุยกันตลอด ห้า วันที่ผ่านมา
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามตลอดห้าวันนี้
แล้วก็ขอบคุณคุณจอมขวัญด้วยที่มาร่วมพูดคุยกันในช่วงเวลานี้คุณผู้ชมครับ

เราจะพบกันกับรายการปกติแล้วกับรายการข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
เวลานี้ครับรายการพิเศษความจริงชาวนาไทย
ผมทัศนัยโค้ทองและทุกคนต้องลาไปพร้อมกันนะครับ